ทุกผู้ชมครับที่ขอนแก่นก็กำลังตามล่ากันเหมือนกันนะฮะที่อำเภอกระนวนนะครับ
ในท้องที่ของสพกระนวลชายโรคจิตน่ะอ่า
ที่ไปเที่ยวไล่ตามหญิงสาวแม้แต่เด็กอนุบาลวัยห้าขวบก็ไม่เว้น
ไปเปิดอวัยวะเพศโชว์เขาแล้วก็สำเร็จความไคร้โชว์เขาเนี่ยนะครับ
วันนี้คุณสุชาดาคงสุริผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่ามันก็เป็นอันตรายของผู้คนในพื้นที่นะครับ
ไปเจอกับผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีคนหนึ่งบอกว่า
โดนเหมือนกันโดนชายโรคจิตที่มาโชว์อวัยวเพศช่วยเหลือตัวเองเหมือนกัน
บอกว่าช่วงเย็นแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนั้นขี่จักรยานยนต์ไปทำงานบนถนนกระนวลท่าคันโท
ขี่มาจากบ้านโคกกลางมุ่งหน้าไปทางบ้านคำครึ่งตำบลห้วยยาง
เจอผู้ชายคนหนึ่งสวมหมวกแบบลักษณะอีโม่งพับขึ้นนะอายุคนนี้ก็ราวสี่สิบห้าสิบปีผิวคล้ำมีหนวด
คล่อมรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงขาวดำอยู่ข้างทางแล้วก็เหมือนกับคนอื่นที่โดนเลย
คือตะโกนเรียกเพื่อให้คนที่ขี่รถผ่านที่เป็นผู้หญิงเนี่ยหยุดรถแล้วบอกว่าจะถามทาง เธอก็ขี่รถไปจอดใกล้
พอไปใกล้ๆปุ๊บชายคนนี้ ควักอวัยวะเพศของตัวเองออกมาโชว์ฮะมาจับแบบลักษณะเหมือนแบบ ช่วยเหลือตัวเองอะ
เธอก็ตกใจแต่ไม่ได้ส่งเสียงร้องเพราะกลัวจะถูกทำร้ายหาจังหวะรีบขี่รถหนีไปขอความช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่กำลังเก็บผักอยู่ข้างทางไปเจอชาวบ้านพอดีส่วนชายคนนี้ก็รีบขี่รถหนีไปอีกทางหนึ่ง
หลังเกิดเหตุเธอกลัวมากไม่กล้าออกจากบ้านมาสองวันแต่ก็ยังไงก็ต้องออกจากบ้านมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
เนื่องจากต้องไปทำงานเป็นเซลล์ขายของต้องขี่รถไปหาลูกค้าตามพื้นที่ต่าง
แล้วทีนี้เขาก็เลยจับกางเกงเรียกร้องความสนใจ
แล้วก็เอาอันนั้นให้หนูดู
แล้วทีนี้หนูก็มองเผิน
หนูก็มองแต่หน้าจำได้แต่หน้า
แล้วทีนี้เขาก็ถามห่างกี่โลเขาก็กำลังจะเล่นของเขาให้หนูดูนั่นแหละค่ะ
ไปเล่าให้ บ้านลูกค้าฟังค่ะ
แล้วก็เขาก็ถามว่าใช่ใส่หมวกไหมขับรถแบบนี้ไหม
หนูก็บอกใช่เขาก็บอกว่าคนเดียวกันเขาก็เจอมาแล้ว
แล้วเขาเล่าให้ฟังไหมว่าเขาเจอแบบไหน?

ทางตำรวจสพกระนวลบอกว่า
ตำรวจลงพื้นที่ในจุดที่คาดว่าคนร้ายคนนี้จะอยู่เนี่ย
ไปสองรอบแล้วไปหาพยานหลักฐานตามผู้ที่เคยถูกกระทำด้วยนะครับ
เรื่องต้นข้อหาแน่นอนก็คือกระทำการขายหน้าต่อธารกำนันโดยเปิดเผยร่างกาย
หรือกระทำการลามกซึ่งมีโทษปรับไม่เกินห้าพันบาท
ตอนนี้มีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มอีกสองคน

ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็แจ้งสพกระนวลได้
ญาติพี่น้องที่คิดว่าแหมญาติของเราแน่ทำแบบนี้เนี่ย
รีบพาไปพบเจ้าหน้าที่เถอะ นะอย่างน้อยก็จะได้ไปตรวจสอบว่า นะคะ
โอ้โหอาการแบบนี้มันหนักอะ เดี๋ยวมันจะหนักข้อกว่านี้ ใช่